ต้องติดตามจริงค่ะเพราะว่าล่าสุดตอนนี้เนี่ย
ทางศาลได้มีการอนุมัติออกหมายค้นวัดพระธรรมกายแล้วนะคะ
เป็นหมายค้นสี่หมายต่อเนื่องสี่วัน
สามารถค้นได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ค่ะ
ธันวาคมไปจนถึง สิบหก ธันวาคมนะคะ
ส่วนความกังวลใจว่าจะมีเหตุปะทะ

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ถ้าโฆษกคณะศิษยานุสิตไม่ปลุกระดม
ก็จะไม่มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
ตัวแทนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการทำคดี
พระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
ผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีร่วมกันฟอกเงิน
สมคบกันฟอกเงินและรับของโจร

สร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมในจังหวัดเลย

เพื่อหาข้อสรุปในการดำเนินคดีกับพระธรรมชโย
พลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
การประชุมในวันนี้เป็นการหารือทุกข้อมูล

โดยยืนยันว่าการดำเนินการของเจ้าหน้าที่

พลตำรวจเอกศีวรายังตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะคะ
กรณีที่นายองค์อาจธรรมนิษฐาโคศกวัดพระธรรมกาย
พยายามจะเชื่อมโยงคดีกับสถาบัน

ให้ตำรวจปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
และทหารจับตาอย่างใกล้ชิด

ก็จะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
เพื่อประกอบการรายงานศาลหลังจากศาลอนุมัติหมายเนี่ย มันยังไม่พอนะฮะเจ้าที่ยังไม่พร้อมทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ยังไม่พร้อมฮะ ทางด้านเทคโนโลยียังไม่พร้อม รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังยืนยันแบบนี้นะคะ
ว่าการที่จะนำกำลังเข้าไปเป็นจำนวนมาก

มือที่สามฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์
ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีมวลชนมาขัดขวาง
เชื่อว่าเจ้าหน้าที่จะดำเนินการตามกฎหมายได้

ส่วนมวลชนที่จะสวดมนต์ก็ไม่ห้ามค่ะ
แต่ว่าอย่าขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
และเชื่อว่าการเข้าค้นวัดจะไม่เกิดเรื่องบานปลาย
ถ้าหากพระธรรมชโยเข้ามอบตัว
ซึ่งก็มีความสามารถในการปรับแผนได้นะคะ

ตำรวจบอกว่าปรับแผนได้อย่างทันท่วงทีแน่นอน

ก็ยังไม่ได้รับการติดต่อจากพระธรรมชโย
ในเรื่องของการเข้ามอบตัวแต่อย่างใดค่ะ
พันตำรวจรีวรนันท์ศรีล้ำโฆษก ดี เอส ไอ ยืนยันว่า
ดำเนินคดีกับพระธรรมชโยเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ส่วนคดีการบุกรุกที่ดินเป็นความรับผิดชอบของตำรวจ

สาเหตุที่เจ้าหน้าที่ใช้กำลังหลายฝ่าย
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน

ซึ่งเจ้าที่ทุกนายต้องการหลีกเลี่ยงความรุนแรงค่ะ
ล่าสุดมีรายงานข่าวแจ้งแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สารอาญาได้อนุมัติออกหมายค้นวัดพระธรรมกายแล้วอย่างน้อยสี่หมาย
ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถตรวจค้นได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้

โดยที่ประชุมยังไม่ได้ข้อสรุปนะคะว่าจะนำไปใช้จริงในวันไหน
คือยังไม่ได้สรุปว่าจะเข้าไปภายในวัดพระธรรมกายตามหมายค้นวันไหน
ซึ่งบรรยากาศโดยรอบวัดพระธรรมกายมีตำรวจภูทรคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีตั้งด่านป้องกันเหตุแทรกซ้อน
และมือที่สามที่จะเข้ามาก่อกวนสร้างความวุ่นวาย
บริเวณถนนเชียงรากบางขันขาเข้าคลองหลวง

ซึ่งก็มีตำรวจกองกำกับการหนึ่ง
ตำรวจทางหลวงตั้งด่านตรวจรถยนต์และป้องกันเหตุแทรกซ้อน
รวมถึงมือที่สามที่อาจจะสร้างสถานการณ์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งบรรยากาศภายในวัดพระธรรมกายยังมีประชาชนเข้าไปทำบุญกันตามปกติค่ะ
ดังนั้นตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปต้องจับตานะคะ